อุบายเขาอยู่กับแฟนที่หอพักที่หัดใหญ่สงขลา
ปรากฏว่าขับรถวกกลับมาอีกทีมาเจอภาพบาดตาบาดใจค่ะ
เพราะว่ารุ่นน้องที่ทำงานผู้ชายเนี่ยไปนอนอยู่กับแฟนสาวบนเตียงนอน
ไปทับที่ของเขาอะ นี่คือสภาพของคนเจ็บนะฮะ
สุดท้าย ก็คือแฟนสาวกับหนุ่มรุ่นน้อง ค่ะ
คือผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็อาศัยอยู่กับ ภรรยาของเขาเนี่ยจดทะเบียนกันได้ปีนึง
ก็อยู่กันที่ห้องพักแห่งนี้ที่หาดใหญ่สงขลา
แต่เขาก็รู้สึกระแคะระคายมาตลอด ว่า ภรรยาของเขาเนี่ย จะมีชายอื่นหรือเปล่า
เป็นนุ่มรุ่นน้องที่ทำงานหรือเปล่า ก็เลยบอกว่าจะไป บ้านชุมพรสามวัน
แต่ย้อนมาดูตอนเช้าแล้วก็เจอภาพบาดตาบาดใจ
สุดท้ายใช้มีดพับที่พกมาด้วยเนี่ยนะคะจ้วงแทงสาหัสทั้งคู่นะคะ
ล่าสุดก็ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งบอกว่ามีคนถูกแทงได้รับบาดเจ็บสาหัส
จุดเกิดเหตุก็คือหอพักแห่งหนึ่งในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา

พร้อมกับประสานกู้ภัยด้วยอีกทางหนึ่งมาตรวจสอบพื้นที่ด้วยกัน
พอไปถึงหอพักจุดนี้แหละค่ะ
ไปพบผู้ชายคนแรกก่อนที่ถูกมีดจ้วงแทง
เป็นผู้ชายอายุสามสิบสามปีนั่งอยู่ที่หน้าหอพัก
รอคอยความช่วยเหลือนะคะคือที่ลำตัวเนี่ยถูกมีดฟันเป็นแผลชะกันแล้วค่ะ
ส่วนภายในห้องพักห้องพักหมายเลขหก
ไปพบกับนางสาวนัทอายุสามสิบห้าปีอยู่บนที่นอนได้รับบาดเจ็บ
โดนมีด ไปฟันได้รับบาดเจ็บเป็นแผลชะกันบริเวณต้นแขนทั้งสองข้าง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวคนเจ็บทั้งสองคนแล้วค่ะไปส่งที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายนิพิษเริกสมุทร
เป็นสามีของนางสาวนัทซึ่งหลังก่อเหตุ
ขับรถเก๋งหลบหนีไปนะคะ หลบหนีไปได้ไม่นานค่ะคุณผู้ชม
สักประมาณสี่ชั่วโมงต่อมาตำรวจสภ.หัดใหญ่
ก็ประสานไปที่ตำรวจทางหลวงไปสกัดจับรถของนายนัท
สุดท้ายตำรวจทางหลวงประสานมาที่ตำรวจสภ.หัดใหญ่บอกว่าเจอแล้ว
ขับขณะนี้กำลังจอดพักอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในอำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ก็เลยประสานตำรวจท้องที่ของจังหวัดนราธิวาส
ไปจับกลุ่มแล้วก็ส่งตัวมาที่สภ.หัดใหญ่
นี่นะคะ เสื้อดำนี่แหละค่ะ
นายพินิษฐ์คนก่อเหตุเนี่ยยอมรับสารภาพนะคะบอกว่า
ตนอยู่กินกับนางสาวนัทได้ประมาณหนึ่งปีจดทะเบียนด้วยกัน
แล้วก็จดทะเบียนสมรสด้วยกันสักประมาณสามเดือน
ระหว่างอยู่กินกับนางสาวนัทก็มีปากเสียงกันบ้าง
ตามภาษาผัวเมียเนี่ยนะคะเพราะว่าตนเนี่ยได้ข้อมูลมาว่า
นางสาวนัทมีชายอื่นเข้ามาติดพันธุ์
แต่ทุกครั้งสอบถามพอถามเรื่องนี้

ฝ่ายนางสาวนัทก็จะปฏิเสธทุกครั้งไม่มีไม่มีอะไร
เหตุการณ์เริ่มจากตอนไหนก็คือช่วงเช้าของวันที่สามสิบธันวาคม
หลังตื่นนอนตนเองก็คือนายนิพิษออกอุบายบอกว่า

พอทำงานเสร็จแล้วจะไม่อยู่สักสองสามวันนะ
จะกลับบ้านที่หลังสวนชุมพร
จากนั้นตนก็ลุกขึ้นค่ะทำท่าทาง
ไปจัดกระเป๋าเตรียมกระเป๋าเก็บเสื้อผ้าออกไป
หลังจากที่ออกไปสักพักหนึ่งคาดว่าแฟนสาว
น่าจะนัดแนะกับรุ่นน้องที่ทำงานของตนเอง
ว่าวันนี้ก็คือนายพินิษจะไม่อยู่จากนั้นแฟนสาวก็ออกไปทำงานตามปกติ
หลังจากนั้นช่วงเย็น ก็กลับมาที่ห้องพร้อมกับรุ่นน้องที่ทำงาน
ก่อนจะมาหลับนอนด้วยกันทั้งคืน พอรุ่งเช้าวันนี้สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ
ตนรู้ข่าวว่าแฟนสาวเนี่ยมีความสัมพันธ์กับชายอื่นแน่แล้ว ชัวร์แล้ว
ตัดสินใจขับรถเก๋งแอบมาดักดูแฟนสาวว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า
ข้อมูลที่ได้มามาแอบดูพอมาถึงห้องพักจอดรถเลยค่ะ
เดินลงไปที่ห้องพักเปิดประตูเข้าไป เห็นภาพเต็มตาเลยค่ะ
มันบาดตาบาดใจแฟนสาวกำลังนอนอยู่บนเตียงกับรุ่นน้องที่ทำงาน
พอเห็นภาพเท่านั้นแหละค่ะนายพินิษฐ์บอกว่า
โกรธจนเนื้อตัวสั่นก็เลยบันดาลโทษะด้วยการหยิบมีดพกที่พกมาด้วยในกระเป๋าเนี่ย
มาฟันแทงรุ่นน้องที่ทำงานแล้วก็แฟนสาวจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
จากนั้นก็รีบลงมาจากหอพักแล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะคะ
สำหรับบาดแผลฝ่ายชายเนี่ยคุณผู้ชมคะถูกฟันที่บริเวณหน้าท้องด้านซ้าย
ราวนมซ้ายใกล้กับหัวใจต้นแขนด้านซ้าย
ต้นแขนขวาแล้วก็กามด้านซ้ายรวมทั้งหมดห้าแผลแบบนี้นะคะ
ส่วนฝ่ายหญิงถูกฟันบริเวณต้นแขนทั้งสองข้างมีบาดแผลบริเวณใต้คาง
ยาวสักประมาณสิบเซนติเมตรลึกประมาณสี่เซนติเมตรค่ะ
เส้นทางที่นายพินิษฐ์คนก่อเหตุใช้หลบหนีนั้นนะคะตอนนี้ยังตอนที่หลบหนีเนี่ย
ก็ยังไม่ได้บอกว่าจะใช้เส้นทางไหนหลบหนี
เพราะในใจตอนนั้นคือคิดว่าหลบหนีไปเรื่อย
เพื่อระบายความแค้นพอตั้งสติได้ก็ตัดสินใจว่ามามอบตัวกับตำรวจ
เขาบอกจะกลับบ้าน เขาบอกกลับบ้านไปหาพ่อแม่ปีใหม่อะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยก็ไม่ได้เอกใจจนมาตั้งเมื่อเช้านี้ครับ
ก็โทรศัพท์ไม่รับไลน์ก็ไม่อ่านก็คือก็เลยมาดูอะไร
ขณะที่ผมไปที่ห้องได้เปิดประตูห้องแล้วก็ได้เห็นเขาสองคนนอนอยู่ที่เตียงด้วยกัน
ก็เลยเกิดอาการโมโหขึ้นมาโดยทำอะไรโดยไม่ยั้งคิด
พอหลังจากนั้นพอเห็น เห็นเลือดผมก็หยุดแล้วผมก็ลงมา แล้วก็กลับรถไปเรื่อยเปื่อย คนนั้นก็เป็นน้องดีเจคนนั้นครับซึ่งเคย
ร่วมงานกันครับ รู้จัก ครับ อ๋อรู้รู้จักกัน สนิทกันไหม ก็ไม่ถึงกับสนิทมากเป็นเพื่อนร่วมงาน
มีแม่บ้านที่เห็นเหตุการณ์นะฮะเขาบอกว่าตอนที่นายนิพิษก่อเหตุแล้วเนี่ย
คนเจ็บฝ่ายชายก็อยู่ข้างล่างฝ่ายหญิงเนี่ยอยู่ข้างบนฝ่ายชายก็วิ่งหนีลงมา
แล้วบอกให้ไปช่วยฝ่ายหญิงข้างบนด้วยส่วนฝ่ายหญิงนั้นเพิ่งมาอยู่ที่หอพักแห่งนี้ได้สองเดือนนะฮะ
อันนี้แม่บ้านที่หอพักบอกนะครับแล้วเขาก็ ไม่เคยเห็นว่าเคยพาผู้ชายที่บาดเจ็บมาที่ห้องนะ
แต่เคยเห็นมารับกันอยู่ มารับที่หน้าหอพักสักเจ็ดแปดครั้งนะครับ
แล้วก็เขาลงมาทางลิฟต์เสร็จเขามายืนค้ำอยู่ที่หน้ารถแถวลานจอดรถอะค่ะ
แล้วก็เขาก็ล้มลงไปเลยเขาบอกให้หนูขึ้นไปดูผู้หญิงข้างบนเขาบอกว่าผู้หญิงข้างบนนั้นอาการสาหัสกว่าเขา
แล้วในส่วนของแฟนเขาอะครับ ส่วนมากเราเจอคนไหนครับ
คนที่เป็นคนทำค่ะ ที่หนูเห็นเขาคือเขาอยู่กันทุกวัน
เราเห็นบ่อยไหม หนูเพิ่งเห็นเขามาครั้งนี้ค่ะ

แล้วก็ผู้หญิงก็ลงมา แล้วก็ไปเหมือนกับไปส่งที่ทำงานอะไรประมาณ
ตำรวจสพหาดใหญ่ก็แจ้งข้อหากับนายนิพิษนะครับ
คือพยายามฆ่าแล้วก็คัดค้านประกันตัวด้วยเพราะว่าคดีอุกชะกัน
คือเอาละเรื่องนี้มันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของความที่หึงหวงไปเห็นเหตุการณ์แบบนั้น
มันก็หลายคนก็อาจจะบอกว่าเออก็เข้าใจนะแต่ว่าการใช้วิธีแก้ไขปัญหาแบบนี้มันก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด
เพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันมีอยู่นะฮะแม้ว่าจะไม่ใช่กฎหมายอาญาโดยตรงอาญาโดยตรงนี่คือจดทะเบียนซ้อนเนี่ยอันนี้ฟ้องได้
แต่ถ้าฝ่ายสามีหรือภรรยาของเราที่จดทะเบียนมีชู้เนี่ยอันนี้ไปฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายกับคนที่มาคบชู้อะไรพวกนี้ได้
แต่มันต้องอดใจหน่อยต้องอดกลั้นหน่อย ใช่นะครับ ต้องรอเวลาหน่อย